ช่วงนี้ไปที่กระบี่นะฮะมีเหตุการณ์รถกระบะสองคันเขามาชนกัน
คันก็ลงไปต้องการจะรับผิดชอบไปจ่ายค่าเสียหาย
อีกหนึ่งคันเขาเป็นชาวบ้านทั่วไปก็บอกว่าเนี่ย
คันนั้นเมาแล้วขับลงมาจะปรีไปทำร้ายเขา
วุ่นวายจนอีกฝั่งหนึ่งเป็นตำรวจต้องเอาปืนออกมาข่มครู

นี่ชายสวมเสื้อสีม่วงเนี่ยกางเกงขาสั้นเนี่ย
เดินถือปืนอยู่บนถนนกระบี่เขาทองบริเวณปากซอยครองจิหลานพัฒนาหนึ่งนะ
ตำบลสายไทยอำเภอเมืองกระบี่เมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
ก็คือมีการไปตรวจสอบแล้ว
คุยกันสักพักหนึ่งไม่นานชายคนนี้ยอมมอบปืนให้กับตำรวจคุณผู้ชม
ขณะที่ใกล้จุดเกิดเหตุก็มีกระบะสองคันไปชนกันอยู่ที่บริเวณปากทาง
ก็มีกระบะโตโยต้าสี่ประตูทะเบียนบอยไม้มมหนึ่งห้าเจ็ดเก้ากระบี่ไปชนกับกระบะอีซูซุ
บไม้จอจานเจ็ดหกแปดสองกระบี่จอดกันอยู่ปากซอยแบบนี้
สอบถามหนึ่งคันคือร้อยตำรวจเอกประจวบจตุรงค์
เป็นตำรวจสังกัดกองสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรเมืองกระบี่
เป็นเจ้าของกระบะโตโยต้ามีบาดแผลเข้าที่บริเวณศีรษะหัวแตกนะฮะ
แล้วก็ไปชนกับอีซูซูที่ออกมาจากซอย
เขาก็ชนเสร็จปุ๊บก็ลงจากรถไปเจรจาพูดคุยกัน
อีกฝั่งหนึ่งก็คือมีนายอาชิระอายุสิบแปดปีนะฮะ

ร้อยตำรวจเอกประจวบยินยอมชดใช้ให้นะ
เนื่องจากรู้ตัวว่าเป็นคนผิดไปชนเขา
ต่อมามีชาวบ้านสามคนสี่คนเดินมาสอบถาม

แล้วก็มีปากเสียงกันรุมทำร้ายเขาจนเขาบาดเจ็บ
แล้วก็เลยวิ่งไปเอาปืนพกออกมาชูแล้วก็ข่มขู่
ชาวบ้านก็เลยพากันวิ่งหนีหายไป แค่กันชนมันมันแตกกัน เสร็จแล้ว

เจ้าหน้าที่เจ้าที่ไฟประคองก็ว่าเราต้อง
ประกบสติอารมณ์ เพราะว่ามัน เราบอกว่า กี่คนได้ที่เข้ามาลุ่มอะไรกี่คนนะ ประมาณ
สามสี่คน แต่พี่ใช้อาวุธไม่

ก็คือเราถือไว้ป้องกันตัวใช่ไหม ถ้ามากกว่านั้น
ใช่น้องพี่ต้องวิ่งนี่ว่าอย่าเข้ามาถ้าเข้ามาพี่ยิง
สุดท้ายนะฮะตำรวจก็ต้องเชิญร้อยตำรวจเอกประจวบกับคู่กรณีไปสอบสวนกันต่อที่
สพเมืองกะบีแล้วครับไปหาสาเหตุว่าเอ้าทำไมถึงจะไปทำร้ายเขาอะไรแบบนั้นนะฮะ
เรื่องราวก็เดี๋ยวก็จบกันไปนะครับ